ไปต่อที่หนุ่มคนนี้บ้างนะคะหนุ่มฟิล์มธนพัฒน์ค่ะ
บอกเลยว่าเป็นพระเอกขายดีนะคะของวิกอโศกไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะได้เล่นละครรีเมคสุดปังด้วย

แล้วก็ได้ประกบนางเอกฟรีแลนซ์หมาดอย่างน้องปางกัณรันซะด้วยนะคะ

มีคนมาว่าฟิล์มเนี่ยเป็นหนึ่งในพระเอกลูกรักไปเลย
ผลักทั้งดันจนขึ้นแท่นพระเอกแถวหน้าของช่องไปแล้ว

หาเงินเข้ากระเป๋าสบายเลยจ้า
พระเอกลูกรักไหมคะพระเอกแถวหน้าไหมคะ
ก็แถวเดียวกันทั้งหมดนี่แหละครับ

ไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้จะทำเป็นอาชีพจริงจังไหมคะ?
ก็ยังไม่ได้มองว่าเป็นอาชีพจริงจั
แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นความรู้ที่ติดตัวกับเราไปทั้งชีวิต

ขอแค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวกับอินเตอร์เน็ต
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะจ๊ะหาเงินเข้ากระเป๋าไปเลยจ้
ใช่ค่ะแต่ก่อนจะลงทุนก็ต้องศึกษาข้อมูลดีกันก่อนนะคุณผู้ชมนะ